มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นรับช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
ที่จังหวัดน้องคายเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะ
เขาทะเลาะวิวาดกันแล้วปรากฏว่าจังหวะหนึ่งค่ะ
ทหารเข้ามาห้ามกะว่าจะเข้ามาช่วยระงับเหตุนะคะ
แต่วัยรุ่นคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมใช้ขวดเบียร์
ซึ่งถูกทุบเป็นปากฉลามไปจ้วงแทงเขาที่ใบหน้า
แล้วก็ลำคอทหารที่เข้ามาห้ามปลามปรากฏว่าทหารนายนี้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตำรวจที่เข้ามาห้ามปลามต่อมาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ

ก่อเหตุทะเลาวิวาสช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือภายในศูนย์การค้า
เอเชียพีคถนนศูนย์ราชการอำเภอเมืองหนองคายนะคะ
ในช่วงเกิดเหตุค่ะคือทหารคนแรกที่เข้ามาห้ามปลาม
ก็คือจ่าสิบตรีสาธิตหลาบคำ
เป็นทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดน้องคาย
คือตอนเข้ามาระงับเหตุอยู่ในชุดนอกเครื่องแบบ
พยายามที่จะเข้าไปห้ามปรามแต่ก็ไม่เป็นผล
ไม่เป็นผลไม่ว่านะยังถูกทำร้ายร่างกาย
หัวแตกฟกช้ำตามร่างกายอีกด้วย
เพราะฉะนั้นจ่าสิบตรีสาธิตก็เลยขอกำลังเสริมจากตำรวจ
แล้วก็ทหารบางส่วนมาช่วยระงับเหตุ
พอมาถึงค่ะพลทหารพลนิกรยศมารอายุยี่สิบสองปี
ก็เข้ามาระงับเหตุแต่จังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ในวงกลมกลับถูกวัยรุ่นคนหนึ่ง
ใช้ขวดเบียร์ที่ถูกทุบเป็นปากฉลาม
จ้วงแทงเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอ
ทหารที่ตั้งใจดีจะช่วยระงับเหตุนะคะ

เพื่อนทหารเองก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลน้องคาย
แต่ว่าพลทหารพลนิกรเสียเลือดมาก
สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ขณะเดียวกันดับตำรวจประเสริฐรอดชมพู

ก็ถูกคมขวดบาดที่นิ้วเป็นแผลด้วย

หลังเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแยกย้ายหลบหนีไปนะคะ
ส่วนนี้คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปจากพลเมืองดี

เพราะฉะนั้นก็เป็นเบาะแสชิ้นดีเลยนะคะ
เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นำไปสู่การจับกลุ่มคนก่อเหตุค่ะ
หลังเกิดเหตุนะฮะหลักฐานนี่แหละคุณผู้ชม
เป็นภาพถ่ายที่นายนพดลนามสกุลสิริอายุ ยี่สิบห้า ปี
ใส่เสื้อยืดสีขาวถือ ขวดที่มันแตกเป็นปากฉลามอยู่ในมือ
แล้วก็ลงมือจ้วงแทงเจ้าหน้าที่

ก็เลยไปติดตามจับกลุ่มนายคนนี้นายนพดล
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนมาได้สักประมาณสิบคนมาสอบปากคำ
คือช่วงแรกที่มีการสอบปากคำนายนพดลปากแข็งนะ
ไม่ยอมรับสารภาพจนในที่สุดเนี่ยตำรวจก็เลยงัดไม้เด็ดออกมา
เอาคลิปที่พลเมืองดีถ่ายไว้เป็นหลักฐาน

สุดท้ายก็ต้องยอมจำนวนต่อหลักฐานนะคะ
โอ้โหพอเห็นคลิปตัวเองถึงกับร่ำไห้เลยค่ะ
สารภาพว่าเป็นผมนี่แหละผมเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
นายนพดลเนี่ยเล่าทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าตัวเองกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกราน
เพื่อนก็ชวนมาเที่ยวคอนเสิร์ตที่เอเชียพีค
มากันด้วยกันสักประมาณเจ็ดคน
ทีนี้เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งเดินมาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
ในตัวเมืองหนองคายมาเขม่นจะมาหาเรื่อง

คือก็อยากจะช่วยเพื่อนไม่ให้ถูกทำร้ายนะคะ
ตัดสินใจไปเอาขวดเบียร์ค่ะมาทุบเป็นปากฉลาม
หวังจะไปปกป้องเพื่อนหวังจะใช้ป้องกันตัวเอง
แต่เพราะว่าตอนนั้นคือเมามาก
เมาจนขาดสตินายนพดลเขาบอกแบบนี้นะคะ
จำไม่ได้ว่าไปลงมือไปทำอะไรกับใครเอาไว้
มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ในห้องขังซะแล้วนะคะ
ตอนที่มีสติเนี่ยนายนพดลบอกเลยนะคะ
บอกว่าเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากขอขมาครอบครัวทหารที่เสียชีวิต
ทำไปตอนนั้นเพราะว่าขาดสติจากการดื่มเหล้า
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้เยาวชน
หรือใครที่ดูข่าวนี้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง
คุณผู้ชมฟังเสียงนายนพดลผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีสติ
แล้วคนสัมภาษณ์ตอนนั้นแล้วครับผม
ก็อย่าพยายามทะเลาะวิวาทจนขาดสติ
เหมือนผมที่ผมเป็นอยู่ครับแค่บอกครับ

ไม่ได้มีจิตสำนึกนะคุณผู้ชม

คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่
หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาเองสำนึกผิด
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเขาก็เลยไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวนะคะ
แล้วก็ได้มีการส่งตัวผู้ต้องหาไปสารจังหวัดน้องคาย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ